โชคไม่ดีที่รถเก๋งจอดติดไฟแดง
กรณีนี้เนี่ยคือมันมีเหตุการณ์ขึ้นคุณผู้ชม

เพราะว่ามันมีจักรยานยนต์ที่ยกล้อ
แล้วมันเป็นยังไงผลของการยกล้อเป็นยังไง

อยู่คิดจะมายกล้อกันหลังจากที่เลี้ยวขวามา

คือกล้องหน้ารถคันนี้คันที่เกิดเหตุนะคะ

เขาเรียกว่าไม่แจ๋วจริง
ยกไม่เก่งหรือจริงแล้วไม่ควรจะมายกล้อกันตรงนี้นะครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันที่ได้รับความเสียหาย
ให้เห็นวินาทีของรถที่กำลังติดไฟแดงกันอยู่
และอยู่รถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะฮะ
ซ้อนกันมาสองคนไม่สวมหมวกกันน็อกด้วย
แม่อยู่ก็จะมายกล้อกันตรงนี้
แล้วยกไม่เก่งนะครับ
ก็ทำให้รถของเขาเสียหลัก
แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่เสียหลักมันก็มาโดนรถเก๋งคันนี้
จนเสียหายทั้งกระจกหูช้างคือกระจกมองข้าง
แล้วก็ประตูด้านหน้าบุบไปเลยนะครับ
เรื่องนี้ถูกโพสต์ถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียล
และมีคนมาจับจังหวะแหมยิ้มร่าใช่ไหม

ไม่ได้ดูสลดไม่ได้ดูสำนึกอะไรเลย
บอกว่าพี่ไม่สำนึกเลยดูสิ
แล้วพอหลังจากเกิดเหตุแล้วก็ขับไปเลยนะ
ใช่ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนพระรามหกนะครับ
แล้วก็ทางเจ้าของรถเขาก็ไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ

ผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเราพยายามติดต่อไปยังเจ้าของรถ
ซึ่งเป็นผู้เสียหายแต่ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้นะครับ
ซึ่งล่าสุดเจ้าของโพสต์ก็บอกว่า

ตอนนี้ได้คุยแล้วก็แจ้งเคลมกับทางประกันไปแล้ว
ให้ทางประกันและตำรวจประสานงานตามเรื่องต่อ
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยแชร์
ขอบคุณพี่นักข่าวที่ให้ความสนใจครับ
เบื้องต้นขอไม่ให้สัมภาษณ์นะครับ

ทั้งเรื่องของป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์นะครับ
แล้วก็เห็นหน้าชัดเจนเขาเอาไปแจ้งตำรวจไว้เรียบร้อยแล้ว
ทั้งคนยกล้อแล้วคนซ้อนเลยนะคะ ครับ